เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าเป็นคุณผู้ชมที่เป็นสายคอกีฬาเนี่ย

แต่จะรู้จักในแง่มุมไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบหรือไม่ชอบแล้วกันนะฮะ
คือบอบูเป็นทั้งนักจัดรายการ
เป็นทั้งนักเขียนเป็นทั้งคอลัมนิสต
เป็นทั้งนักวิจารณ์เป็นทั้งนักภาค
แล้วก็หลายครั้งที่เวลาบอบูเขาภาคเนี่ย
ก็จะภาคแบบแนวสะใจหน่อย

บางคนก็บอกโอ้โหแรงไปฮาร์ดคอไปหรือเปล่า
เกลียนไปหรือเปล่าชอบด่าหรือว่าชอบวิจารณ์นะครับ

ไม่ชอบให้ออกมาวิจารณ์ อ๋อ
เพราะว่าจะจัวหัวแรงอะไรอย่างนี้
คนในวงการกีฬาก็จะรู้จักบอบู
แต่ปรากฏว่ามีกรณีที่บอบูคอลัมนิสต์กีฬาเนี่ยนะฮะ
ถูกตำรวจออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อหาผิดพรบการพนัน
หลังจากที่บอบูโพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนให้เล่นพนันฟุตบอลออนไลน์นะครับ
พลตำรวจตรีพานุรัติหลักบุญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ตำรวจสนดอนเมืองตอนนี้ได้ออกหมายเรียก
นายบูรณิตรัตนวิเชียนหรือว่าบอบูอายุ สี่สิบแปด ปี
ลัมนิสกีฬาแล้วก็นักภาคฟุตบอลชื่อดัง
มารับทราบข้อกล่าวหาในฐานความผิดพรบการพนันครับ
เชิญชวนเกี่ยวกับการเล่นพนันบอล
ซึ่งเข้าข่ายมีความผิดตามพรบการพนันมาตรา สิบสอง
ผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือว่าการทำอุบายล่อ
ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนให้ผู้อื่น

จึงให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกให้บอบูมารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในวันใดก็ได้นะครับ
โดยช่วงสายของวันนี้จะแถลงรายละเอียดเรื่องดังกล่าวอีกครั้ง
อกจากนี้นะครับทางตำรวจมีรายงานโต๊ะข่าวพนันฟุตบอลออนไลน์
ว่ามีการโหมโปรโมทเพื่อประดมหาลูกค้า
เนื่องจากใกล้มีการแข่งขันฟุตบอลโลก
ซึ่งจะมีการเล่นพนันฟุตบอลสูงกว่าปกติหลายเท่าตัวนะครับ
ตอนนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ตำรวจเอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพยายามที่จะป้องปรามเรื่องของการพนันการพนันบอลให้ได้นะครับ